ดาวน้อยผ่อนนาน

กติกาใหม่เพื่อให้เงินล้านเป็นของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น
ผมเชื่อเหลือเกินว่าผมจะทำร้านแตกเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ

น่ารักไหนลองยิ้มสิคะยิ้มสิคะ
ยิ้มแล้วทำปากแบบปากกระเพื่อม
อยู่กินคนเดียวอย่างนี้ก็
ดีแฮปปี้จะตาย
น้องแก้ม ร้อง